คุณแพทย์นับประพานะคะต้องบอกว่าขึ้นเหนือร่องใต้นะคะเธอ

มีแพทเสมอค่ะ พร้อมให้บริการคุณลูกค้าค่ะ แต่เรื่องเดียวที่แพทณปภาขอเลยก็คือ อย่าติดต่อแพทไปเป็นเมียน้อยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เคยมีประสบการณ์คนโทรมาติดต่องานคือ ค่ะ

คือไปมาเขาก็ตีเนียนไงแบบจีบนู่นนั่นนี่คุณพงคุณแพทย์อะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่แพทย์เช็คแล้วนะคะว่าเขามีครอบครัวเลยรีบปฏิเสธทันทีค่ะ
พร้อมประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลยนะคะว่า
ผู้หญิงสวยเซ็กซี่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ไม่มีทางเป็นเมียน้อยใครค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้เรื่องหัวใจแพทย์ก็มีหนุ่มคนใหม่แล้วนะจ๊ะ

คนนี้หลานสาวคุณนับแนะนำให้เป็นเพื่อนนับ
แต่ที่สำคัญคือกำลังคิดหนักอยู่ตอนนี้ คือผู้ชายคนนี้อายุ

เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคุณผู้ชม แต่ว่าแพทก็เออคุยแล้วมันมีความสุขก็คุยกันไปก่อน แต่ยังไม่ใช่แฟนนะ

มันก็มีแหละแต่บางทีเราก็ไม่รู้เนอะบางทีเขาบอกอุ๊ยคนนี้อยากคุยกับเรามากอยากคุยกับเรามาก
เราก็ไม่รู้อ้าวพอเริ่มที่จะแบบเอ้ยเขาเขาทำอะไรเขาอะไรไงอ้าวปรากฏมีลูกมีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อเราไม่เราไม่สะดวกสถานะแบบนั้น

เพราะเราเป็นแม่ม่ายแต่ว่าติดตรงที่ว่าถ้าเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมียังมีอยู่อะเราไม่สะดวก
แต่ทุกวันนี้ก็คือมีคุยอยู่หนึ่งคน

ใช่ค่ะ แล้วก็กระซิบบอกว่า พี่แจ๊ค ตอนนี้ก็คือว่าน้องเขาอายุน้อยจริงนะคะ แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่เยอะแล้วก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ ว่าทริปที่ไปเที่ยวพัทยาล่าสุดเลยนะ เซต ล่าสุดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ค่ะ เออค่ะ อ่า อ่าอ่า

ไม่ทานข้าวเลยแล้วก็ให้หนุ่มคนนี้เป็นคนช่วยแชร์ภาพ
ยังไม่มีใส่บิกินี่แบบสบายใจ
พวกเรามีหน้าที่แค่อยากรู้อยากเห็นเฉย
โอ้โหแต่ให้กำลังใจ แต่ให้กำลังใจตลอดค่ะ
เป็นคนน่ารัก ให้กำลังใจด้วยแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นเป็นใคร
พี่แจ๊คไปสืบมาหน่อยนะพี่แจ๊คนะ รับทราบค่ะ